อีก สอง วันก็จะถึงวันเสี่ยงโชคของใครหลาย ๆ คนแล้ว เพราะฉะนั้นคิดเลขกันดีกว่าช่วงนี้ พาไปดูต้นตะเคียนยักษ์ที่กลายเป็นหินอายุกว่า สามร้อย ปีกันเลยนะคะ เขาบอกว่าต้นนี้เนี่ยนะไปขุดพบในโครงการแก้มลิงอบตบ้านแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ขนาดใหญ่ สอง คนโอบ ยาวกว่า สามสิบห้า เมตร สภาพอย่างที่เห็นสมบูรณ์มาก ชาวบ้านก็
แป้ง ขอโชคลาภกันเหมือนเคยที่ทำกันอยู่ทุกๆ ครึ่ง เดือนน่ะ สมบูรณ์มาก เขาบอกว่าต้นนี้เนี่ยนะคะเอ่อแถวบริเวณนี้เนี่ยถูก ขุดค้นพบต้นตะเคียนมากกว่าสิบต้นแล้วเขาเริ่มขุดกันเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะคือมีผู้รับเหมาฝันว่าบริเวณนั้นมีขุมสมบัติมีเงินทองมากมายเฮ้ยแต่แต่ ต้นเขาสมบูรณ์นะ อืม เลยมาลองขุดพอขุดปุ๊บ
จากที่งวดที่ผ่านมาถูกไปแล้วนะจ๊ะ เขาว่าอย่างนั้นอะ จริงเหรอ เออ อืม อะผมพาไปต่อนะ ไปต่อที่ความเชื่อเรื่องของรอยพญานาคที่พบรอยประหลาดบนกระโปรงของรถทะเบียน ทะเบียนนะ หนึ่ง
ทพวแหวนเก้าเจ็ดห้าแปดนะฮะของนายศักดำรง
โชธวันนะหรือว่าพ่อจ้ำหรือว่าหมอพรามนี่แหละ
เขาเรียกกันหลายชื่อนะฮะทำพิธีสะดอกเคราะห์อยู่ในเกาะ
คำชโนธที่จอดรถอยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบแปดหมู่สิบเอ็ดบ้านโนน
เมืองอำเภอบ้านม่วงตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุง
จังหวัดอุดรธานีนะครับนายศักดำรงบอกว่าเขามีการแต่งเพลง
ถวายพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาบันทึกเสียงเสร็จแล้ว
ปุ๊บทำพิธีบวงสวงช่วงบ่ายเมื่อวานพอช่วงข้ามอ้าวนี่เลย
รอยพญานาคปรากฏที่ฝากระโปรงของรถแน่นอนเชื่อเหลือเกินว่าเป็นปฏิหารของพ่อปู่กับแม่ย่า
แสดงให้เห็นหลังจากนั้นก็แน่นอนคุณผู้ชมก็มันใกล้วันหวยออกนะ
คนก็พากันไปดูทะเบียนรถแหละนะครับนะฮะอืม
ปิดท้ายกันที่วัดทุ่งขี้เสือในตำบลชมพูอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ชาวบ้านก็แห่มาทำบุญกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดอย่างไม่ขาดสายนะคะ
และที่เขามุงอยู่นี้ก็คือน้ำตาเทียนนั่นเอง เป็นน้ำตาเทียนในบาทน้ำมนต์ค่ะ ขันน้ำมนต์นะฮะ
โอ้โหบรรดาคอหวยพลาดไม่ได้เลยต้องมาส่องต้องมาเล็งกัน
เขาบอกกันไม่ได้นี่ให้ดูเขาบอกกันไม่ได้
แต่ก็ส่องดูกันเองว่าใครเห็นเลขไหนเลขอะไร แต่เขาบอกว่าลอตเตอรี่เลขที่เห็นในอ่างเนี้ย
เขาบอกว่าหายเกลี้ยงเลยนะหน้าวัดอะอืม
มาขายเนี่ยเลขที่เห็นอยู่ลอยอยู่ในบาทพระอันนี้เอาพระก็ส่องเหรอคะ
พระก็ยืนดูด้วย เออหายเกลี้ยงเลยเลขอะไรดูกันเองเราไม่บอก อืม
มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาใน เฟซบุ๊กไลฟ์บอกว่าเขาขายหวยชุดขายส่งกันใบหนึ่งแปดสิบแปดบาท อื
ก็ขายยังไงก็ต้องขายร้อยหนึ่งสินะฮะ